มีพลเอกประวิทย์วงสุวรรณไปอ้าวหนู

ไม่ติดตามข่าว ใช่

วันที่นั่น๙โมงครึ่งเขารู้อยู่แล้ว

กินเงินเดือนไทยรัฐหนูจะต้องเปิดดูหน่อย มันเป็นข่าวลือเราก็ยังยืนยันไม่ได้ไงพี่มด
ซึ่งมันจะข่าวลือยังไงหมอชนละนานศรีแก้วออกมาพูดเอง
เขาบอกเลยฮะเขาบอกว่าตอนนี้เขารับกังวล ว่าโหวตนายกรอบสอง อาจโผล่ชื่อลุงป้อม นี่
อาจไง อาจ อาจ อาจ จะ นะฮะ รวมถึง อาจโผล่ชื่อลุงป้อม
นายแพทย์ชนละนานศรีแก้วหัวหน้าภักดิ์เพื่อไทยเนี่ยเขาให้สัมภาษณ์
วันนี้เขาเดินทางเข้าพักเพื่อไทยถึงกรณีการลงมติในที่ประชุมรัฐสภา
เลือกนายกรัฐมนตรีคนที่สามสิบ โดยนายพิธาลิ้มเจริญรัตน์นะฮะซึ่งเป็นแคนดิเดต
พิธาลิ้มเจริญรัตน์คือแคนดิเดตจากแปดพรรคร่วมรัฐบาล ที่กำลังจะจัดเกิดขึ้น นะครับ ค่ะ ใช่ครับ อืม
ที่ผ่านมาเมื่อวานนี้ต้องยอมรับไม่สำเร็จ แต่การสอบถามว่าหัวหน้าหัวหน้าชลน่าน
มีความกังวลอะไรกันบ้าง ในการโหวตครั้งต่อไป สิบเก้ากรกฎาคม ครับ
ลองไปฟังสักนิดได้ไหมฮะ ขอฟังสักหน่อยฮะ มีเสียงไหมฮะ อะ
สิ่งที่เรามีข้อห่วงใยข้อกังวลก็คือว่า คาดการณ์ว่าเสียงโหวตที่จะให้กับคู่แข่งเราเนี่ย
แล้วบวกกับเสียงของสวเนี่ยนะครับ มันมีโอกาสเกิน สามร้อยเจ็ดสิบห้า ได้
ถ้าเราคาดการณ์ว่าอะไรจะเกิดขึ้นแล้วเราสูญเสียไปเนี่ย

นั่นคือความคาดหวังความต้องการของพี่น้องประชาชนถูกทำลายทันที
แสดงว่ามีความเป็นไปได้ใช่ไหมครับว่าครั้งที่สองแปดพรรคร่วมอาจจะเสนอนายกที่ชื่อ ไม่มีคำว่าอาจจะครับอยู่ที่การพูดคุยครับ นี่นะครับ
คือการโหวตครั้งต่อไปสิบเก้ากรกฎาคมเนี้ย หัวหน้าชลน่านก็บอกว่า อาจจะมีชื่อของพลเอก ครับ
ประวิตรวงษ์สุวรรณ หัวหน้าพรรคพลังประชารัฐ ทางนายแพทย์ชลน่านก็ยอมรับว่ารู้สึกกังวล รู้สึกกังวล กังวลว่าไอ้การเสนอแข่งขึ้นมาเนี่ยเพราะมี อืม ฮะ ค่ะ

ขั้วที่เราเห็นคือหนึ่งแปดแปด ไม่ใช่ หนึ่งแปดแปดคือรัฐบาลเดิม คือรัฐบาลเดิม รัฐบาลเสียงข้างน้อย

อีกสองร้อยห้าสิบ ครับ

แต่รอบที่แล้วมันก็ยังอย่างน้อยมีสิบสามคนมาให้พิธาไง

มิ้นครับบางทีเขาจะเอางูเห่ามาใส่เธอเหมือนกันนะคะ งูเห่ามันมีจริง งูเห่า ใช่แล้วกินกล้วยด้วยนะ
งูเห่าอะ ถูก ถ้าเกิดหนึ่งแปดแปดบวกสองห้าศูนย์ได้สี่ร้อยสามสิบแปดสี่ร้อยกว่าใช่ ใช่ยังไง
ก็ได้ ใช่ คือจริงๆสูตรเนี้ยมันเป็นสูตรที่คนหลายคนเคยคำนวณมาตั้งแต่อืมยังไงก็ได้ อืมถูกไหมสี่ร้อยสามสิบ แปด
เลือกตั้งจบใหม่ ๆ แล้วว่าถ้าเกิดสมมติว่าจะมีรัฐบาลเสียงข้างน้อย อือฮึ
คือฝั่งรัฐบาลเดิมหนึ่งร้อยแปดสิบแปดเสียงเนี่ย
เรื่องโหวตนายกอาจจะไม่เป็นปัญหาเพราะเขามีสองร้อยห้าสิบในมือ
แต่ทุกคนก็เชื่อมั่นว่า มันจะทำงานลำบาก
เพราะว่าอย่างยุคที่แล้วปีหกสองเนี่ยเสียงไม่ได้ต่างกันมาก
หมายถึงว่ายังไงเขาแล้วแต่เขามีสวอยู่

ข่าวใส่ไข่ ใหม่กว่าเดิม สดกว่าไทย

ใหม่กว่าเดิม เพิ่มเวลา
บ
ข่าวใส่ไข่ ใหม่กว่าเดิม สดกว่าไทย เพิ่มเวลา
ข่าวใส่ไข่ ใหม่กว่าเดิม สดกว่าไทย เพิ่มเวลา
อืม